มาดูอีกเรื่องหนึ่งต้องดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับ
เพราะว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีครอบครัวหนึ่งอุตส่าห์พาบุตรหลาน
ข้ามจากจังหวัดสุพรรณบุรีไปเที่ยวที่กาญจนบุรี
จะไปเที่ยวน้ำตกแต่ว่าน้ำตกเจ้าหน้าที่ยังไม่ให้ลงเล่นน้ำ
ทีนี้ก็เปลี่ยนไปเที่ยวหาดไซที่หนึ่ง
หาดทรายน้ำจืดนะหาดทรายแม่น้ำเนี่ยไม่คิดว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่จบชีวิตของหลานสาว
เพราะว่ารีบวิ่งไปเล่นน้ำโดยยังไม่สวมเสื้อชูชีพ
แล้วก็จมน้ำจมท่าไปดูภาพเหตุการณ์
เมื่อสามารถพบศพของหลานสาวคุณป้าเสียใจขนาดไหนนะครับ
อันนี้เป็นจังหวะของการที่หลายต่อหลายคนนะฮะจะลงไปช่วยเหลือ
แล้วก็งมศพของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่จมน้ำสูญหายไปในแม่น้ำแม่กลอง
ประชาชนและก็เด็กที่มาเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ต่างก็จะช่วยกันค้นหาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในการช่วยกันค้นหา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้

มีเด็กจมน้ำสูญหายไปในแม่น้ำแม่กลอง
บริเวณหาดทรายท่าล้อหมู่หนึ่งตำบลท่าล้อ

ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคุณนะ
มันเป็นหาดทรายแม่น้ำหาดทรายน้ำจืด
แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามภูขงภูเขาสวยงามแบบนี้
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันเยอะนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็ชาวบ้านกำลังมุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
แล้วก็ลุ้นระทึกให้สามารถช่วยกันค้นหา
เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่ศูนย์หายไป
แต่ต้องการที่จะค้นพบแบบมีชีวิต

การนำร่างเด็กขึ้นมาเด็กไม่มีชีวิตแล้ว
เพราะว่ากว่าชุดประดาน้ำจะงมค้นหาแล้วก็พบร่าง
ปรากฏว่าเด็กจมน้ำห่างจากฝั่งสิบเมตร
นำขึ้นมาบนฝั่งเด็กหมดสติแล้วตัวซีด
มีน้ำไหลออกมาจากปากจมูกช่วยกันปั๊มหัวใจ
เด็กไม่ฟื้นแล้วก็เด็กเสียชีวิต
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้อง

เป็นอุทาหรณ์นะในการดูแลเด็ก
ในการไปเที่ยวไปเล่นน้ำในสถานที่ที่คนเยอะ
หรือการจมน้ำในบ้านก็เป็นอุบัติเหตุหนึ่งนะคุณนะ
ป้าของเด็กน้อยเจ็ดขวบเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าคือเธอและครอบครัวประมาณสิบคน
ก็อุตส่าห์เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าจะไปท่องเที่ยวกันในช่วงวันหยุดยาว

เพื่อให้หลานสามคนได้เล่นน้ำตก

เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้เล่นน้ำตก

ข้ามจังหวัดมาถึงกาญจนบุรีแล้ว
ก็เลยพาไปที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แหละครับ
หาดทรายท่าล้อที่แม่น้ำแม่กลอง
เพราะว่าเห็นชาวบ้านบอกโอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ

ก็เช่าห่วงยางแล้วก็เสื้อชูชีพ

แต่หลานอยากเล่นน้ำใจจะขาดแล้วคุณ
หลานพอได้ห่วงยางปุ๊บรีบวิ่งลงไปเล่นน้ำเลย
โดยยังไม่ทันสวมใส่เสื้อชูชีพเลยนะครับ
แล้วก็ป้ากับผู้ใหญ่ก็พยายามตะโกน
แล้วก็วิ่งไล่ตามเด็กไป

แต่ปรากฏว่าเด็กลงน้ำไปแล้ว

เด็กหญิงหรือว่าหลานสาวเจ็ดขวบเนี่ย

จนต้องมีการให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเข้าไปช่วย
และสุดท้ายก็กลายเป็นข่าวน่าเศร้านะครับ
เบื้องต้นแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
จากขาดอากาศหายใจประมาณยี่สิบนาที
ไม่ติดใจสงสัยการเสียชีวิต
ญาติได้ฝากศพไว้ที่โรงพยาบาลก่อน
มารับศพกลับไปทำพิธีทางศาสนาในภายหลังต่อไป
แล้วก็ทางผู้ใหญ่เองก็บอกแบบนี้บอกว่าฝากครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะฮะ
ขอให้ระมัดระวังในการพาบุตรหลานไปเที่ยวสถานที่

โดยเฉพาะคนเยอะบางทีอาจจะคลาดสายตาได้นะฮะ